ผู้ปกครองจากสมุทรประการร้องเรียนโดยส่งคลิปมาบอกว่า
อาหารกลางวันของลูกหลานฉันเนี่ยเท่านี้ เขาจะกินกันอิ่มไหม

นี่คือกับข้าว และข้าว มื้อกลางวัน
ของเด็กนักเรียนจำนวน ยี่สิบสี่ คน ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งทำโดยผู้รับเหมา
คุณผู้ชมบอก เบิร์ตก็เยอะนี่เขาให้กินยี่สิบสี่คนครับทั้งหมดเนี้ย ยี่สิบสี่ และข้าว
คนคือถ้ามาคิดนะครับหัวละยี่สิบเอ็ดบาทตามที่รัฐบาลจัดสรรให้เป็นเงินห้าร้อยสี่บาท
เขาถามว่าอันนี้มันเหมาะสมกับราคาไหม
แกง ฟัก ใส่ วิญญาณไก่เขาว่างั้น ใน จังหวัด สมุทรปราการ ซึ่ง

ให้แบ่งนักเรียนยี่สิบสี่คนกินครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าโรงเรียนเนี่ยจ้างเจ้านี้มาทำอาหารให้
ตอนแรกชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตบอกว่า
มีคนมีครูมีใครตักไปกินก่อนหรือเปล่า
ทำให้อาหารเหลือน้อยแต่เจ้าของคลิปยืนยันว่า
ไม่มีใครตักครับเป็นอาหารที่เจ้านี้ทำมาส่งตามห้องเรียน
อยากจะให้ผู้ใหญ่ ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อยในจังหวัด สมุทรปราการ
ตรวจสอบงบค่าอาหารกลางวันหน่อยนะครับ
ว่าเท่านี้มันเหมาะสมแล้วหรือนะครับ

ร้องเรียนเรื่องกับข้าวอาหารกลางวันของเด็กครับ